ไปร่วมงานศพของคนในหมู่บ้าน

มันไม่พอใจกัน

จากกล้องวงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับ นายสมชายวันอาทิตย์อายุ

ตุ ขี่จักรยานยนต์คันนี้สีแดงดำ ผ่านถนนยนตรการกำธรที่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะฮะ
กลับไปที่บ้านเช่าของตัวเองที่ซอยคลองขุดยี่สิบสี่
หลังจากก่อเหตุแล้วนะครับนี่ก่อเหตุแทงเขาแล้วนะฮะ
แทงเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นเพื่อนบ้านหมู่บ้านเดียวกันจนบาดเจ็บสาหัส
สุดท้ายตำรวจตามไปติดตามจับกลุ่มตัวได้นะครับ แล้วก็นำตัวมาสอบสวนที่สภ.เมืองสตูล
นายสมชายคนก่อเหตุคนนี้นะครับ มีบาดแผลที่ศีรษะด้วย
นี่ เขาสารภาพว่าอย่างนี้ฮะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขากับนายชาญชัยมากศรีอายุห้าสิบห้าปีซึ่งบาดเจ็บสาหัสอยู่
ไปร่วมงานศพ ของคนในหมู่บ้าน แล้วก็นั่งดื่มเหล้ากันจนถึงเช้า
นายสมชายผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าตอนนั้นเขาเกิดอาการหมั่นไส้
นายชาญชัยที่เป็นคนเจ็บ เพราะทำตัวเด่นในงาน
ค่ะ ทำตัวเด่นเหรอคะ เออ นี่งานศพนะ
มาด่งมาเด่นอะไรก็ไม่รู้นี่เขาบอกคนเจ็บเนี่ยมาทำตัวเด่นในงาน
มันไส้ก็เลยชักมีดหมอแทงใส่เขาเลย
เป็นหมอเหรอมีมีดหมอเนี่ย เป็นมีดแบบหมอผีอะไรพวกนี้
ลงยันลงอาคม แทงจนงอเลยเหรอคะ
อ่าไม่ใช่มีดหมอที่โรงพยาบาล ตกใจนึกว่ามีดผ่าตัดอ๋อมีดหมอผี
นี่เห็นไหมมีมีลงอาคมอะไรไว้ด้วย เออ
ถามว่าเอามาจากไหนบอกเช่ามาฮะห้าร้อยบาท เช่ามา เอ้าเช่าเช่ามา
ชาวบ้านตอนนั้นช่วยกันจับแล้วนะครับแต่ว่าหนีรอดนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์หนีไป สุดท้ายก็ถูกจับที่บ้านเช่า
นี่มีนี่งอเลยนะ คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปที่บ้านเช่านะฮะ ของผู้ต้องหา
บ้านนี้ปิดเงียบนะครับชาวบ้านบอกว่าที่ผ่านมาตัวนายสมชายคนก่อเหตุเนี่ย
ก็เคยคุยกันบ้างแต่ไม่ได้สนิทกัน
นายสมชายเวลาเมาเนี่ยชอบก่อเรื่อง
บางทีทะเลาะกับเมียก็มีนะทำร้ายเมียก็มี
นี่แก้วขวดเนี่ยแตกกระจายเลือดเลินนี่เต็มไปหมด
ล่าสุดเคยขี่จักรยานยนต์ไปชนรถตำรวจด้วย
แล้วก็เพิ่งถูกจับเพิ่งถูกปล่อยตัวมา

ห่างจากบ้านเช่าของนายสมชายประมาณสองกิโลเมตร
คุณระวีการไปตรวจสอบจุดที่เป็นด้านหลังสาราสวดศพนะฮะ
เราได้ข้อมูลจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุไปร่วมงานศพ
นั่งล้อมวงดื่มสังสรรค์กันตั้งแต่ตอนค่ำจนเช้า
ระหว่างที่พูดคุยกันในกลุ่มเนี่ยนะ
ก็เรียกให้นายสมชายมาขอโทษรุ่นพี่ในโต๊ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นเนี่ยเขามีปัญหาอะไรกัน
รู้แต่ว่าคนเจ็บเนี่ยที่มาร่วมงานศพเนี่ย
เรียกให้นายสมชายมาขอโทษกลุ่มรุ่นพี่ในโต๊ะ
นายสมชายผู้ต้องหาก็มาขอโทษทุกคนนะ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันออกไปนะฮะ
แล้วจากนั้นไม่นานเนี่ยนายสมชายเนี่ยกลับมาใหม่
มาพร้อมกับมีดหมอมาถึงกระโดดพุ่งเข้าหานายชาญชัยเลย
แล้วก็แทงใส่เลยทุกคนก็พยายามห้ามปรามแล้วนะครับ
ทั้งคู่ออกจากกันแล้วก็ดึงตัวนายสมชายออกมา
แต่นายสมชายสะบัดหลุดนะฮะ
แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่หลบหนีไป

แล้วต้องนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลก่อน
ที่จริงเขาก็ยกมือไหว้ไหว้ด้วย

ก็พวกเรายกมือไหว้ทุกคน
แล้วก็เขาก็ออกไป

ไม่ไม่ สงสารเพื่อน

คิดว่าขอโทษไปก็คือจบแล้ว ครับ

บอกไปเช่าก็คือไปซื้อมาแหละห้าร้อยบาท
นี่มีดงอเลยนะฮะ ท่านผู้ชมครับแทงก็จนมีดงอเลย นาย

ญาติบอกว่าบาดแผลที่ถูกแทงเนี่ย

แต่ตอนนี้พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ

มาขอโทษนะที่ว่ามีคนดึงมาบอกให้มาขอโทษไม่รู้เขามีเรื่องอะไรกันอะ
ให้มาขอโทษกลุ่มรุ่นพี่ที่นั่งดื่มเหล้าในงานศพ
ตัวของคนเจ็บเนี่ยคือนายชาญชัยเนี่ย เขาไม่รับคำขอโทษจากนายสมชาย
เพราะว่าเขาบอกเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรด้วยค่ะแต่พอมาแทงเขาอย่างนี้เนี่ย
เขายืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ประเด็นมีดหมอตัวเขาเองไม่ได้เล่นของอะไรนะฮะ
ไม่ได้เล่นคุณสัยไม่ได้มีศัยศาสตร์อะไรขนาดนั้น
รอดมาได้ก็เชื่อว่าบารมีของหลวงปู่ทวดที่คล้องคอเอาไว้
นายสมชายเนี่ยใช้มีดหมอมาก่อเหตุ แต่ตัวเขาก็เขาก็ไม่ได้มีคุณสัยอะไรหรอก ค่ะ
แต่ที่ไม่ตายเนี่ยเชื่อว่าเพราะบารมีของหลวงปู่ทวดมากกว่า
ชาวบ้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับบอกว่านายสมชายคนก่อเหตุ
เคยใช้มีดหมอไปก่อเหตุจี้ชิงทรัพย์มาแล้วนะฮะก่อนหน้านี้นะ
ด้ามเดียวกันเนี่ยเหรอคะ เอ๊ อ่า
ยาวเก้านิ้ว คือมีดหมอเขาคงไม่ช่วยคนไปเอาไปจี้อะมั้งเนี่ย
ไปจี้ชิงทรัพย์เขาอะลงอัคระด้วยนะครับระบุชื่อหลวงพ่อพัฒน์นะฮะ นี่ ค่ะ
แต่หลวงพ่อท่านคงไม่ช่วยหรอก เอาไปแทงคนอย่างเงี้ย ค่ะ

ไปจี้ชิงทรัพย์อย่างเงี้ย ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
พยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา แล้วก็เรื่องการพาอาวุธมีด ไปในเมืองหมู่บ้าน ค่ะ
หรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต